สวัสดีครับได้เวลาจับตาเตือนภัยกับผมสิบสกุลพันธ์ดีแล้วนะครับ
วันนี้มาพูดถึงปริมาณน้ำในเขื่อนเพราะหลายท่านอาจจะสงสัยว่า
ปีนี้ฝนตกตั้งแต่ร้อนตั้งแต่แรงรวมถึงยังไม่เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการ
แต่ฝนตกเยอะเหลือเกินถามตรงว่าน้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า

แต่ก่อนอื่นบอกถึงปัจจัยที่ทำให้ฝนตกในช่วงนี้ก่อนนะฮะ
เหนืออีสานมีปัจจัยต่างเกิดขึ้นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นลมใต้และลมตะวันออกเชียงใต้

และตั้งแต่พรุ่งนี้จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากเมียนมาร์พัดมาปกคลุมด้วยนะครับ
ส่วนภาคใต้เองนะครับก็เรียกว่ามีห่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมอยู่ที่ช่องแคบมะละกาแล้วก็มีลมตะวันออก
ทำให้ภาคใต้ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องครับ
ทีนี้ล่ะครับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
จนกระทั่งถึงช่วงฤดูฝนปีนี้กรมอุตุเขาคาดการณ์ว่า
ปริมาณฝนอาจจะมากกว่าปกติร้อยละห้านะครับ
ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปสำรวจตรวจสอบ
ณเวลาปัจจุบันว่าน้ำในเขื่อนสี่เขื่อนที่สำคัญ
มีปริมาณเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปี สองพันห้า
จะได้เฝ้าระวังกันไว้ว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่า
มาดูที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนี้ก่อนนะครับ

ปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนภูมิพลตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ความจุเขื่อนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็มีปริมาณน้ำที่กักเก็บอยู่ในเขื่อนภูมิพลนะครับ
อยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าคิดเป็นร้อยละสี่สิบหกดังนั้นปีห้าสี่น้ำเยอะกว่าปีนี้ในเวลาเดียวกันนะครับ
มาดูที่เขื่อนสิริกิจจังหวัดอุตราดิษฐ์กันบ้างนะครับ
ปีนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือว่าคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน

มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นร้อยละห้าสิบเอ็ดของความจุเขื่อน

ส่วนเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนจังหวัดพิศนุโลกครับ
ในปีนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ช่วงเดือนเดียวกันคือพฤษภาคมนี้แหละครับ
อยู่ที่ สามร้อยแปด ล้านลูกบาทเมตรหรือ สามสิบสาม

ส่วนเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีครับ
มีปริมาณน้ำอยู่ที่ สองร้อยแปด ล้านลูกบาทเมตร หรือ ยี่สิบสอง
ขณะที่ปี ห้าสี่ นะครับมีปริมาณน้ำมากถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือว่าคิดเป็นร้อยละสามสิบเอ็ดนั่นเอง
เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นกันชัดแบบนี้แล้วนะครับ
ว่าปี ห้าสี่ กับปี หกสิบ ณ เวลาเดียวกันเนี่ยปริมาณน้ำในปี ห้าสี่ ถือว่าเยอะกว่านะครับ
ดังนั้นปีนี้อาจจะเห็นว่าฝนตกเยอะแต่ว่าน้ำยังไม่เท่ากับเมื่อปีห้าสี่นะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องจับตานี่แหละครับ
ปริมาณน้ำที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ
เอาละครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมในจับตาเตือนภัยแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ